คุณผู้ชมครับนี่คือภาพความรุนแรงของสถานการณ์ฝนที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
หลังจากนี้มีแนวโน้มว่าจะทุเลาลงนะครับแต่ว่าสถานการณ์คลื่นนั้นยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าคลื่นยังคงมีความแรงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับหลังจากนั้นจะเบาลง
จุดต่อไปที่ต้องเตรียมรับมือก็คือเหนืออีสานต้นสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะต้องเจอฝนตกหนักนะครับ
ก็เป็นช่วงเดียวกับที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับเรื่องของสิบสามหมูป่าที่ไปอยู่ในถ้ำ
เป็นช่วงที่มีน้ำป่าไหลมาพอดีดังนั้นเป็นช่วงเดียวกันนะครับจึงมีปริมาณฝนค่อนข้างเยอะ
นี่คือภาพรวมนะตอนนี้จะสังเกตว่ามีแนวร่องฝนเนี่ยนะครับพาดผ่านเมืองไทยของเราจากจุดตรงนี้นะครับ
มีแนวภูเขากั้นอยู่จึงทำให้ฝนนั้นส่งผลต่อประเทศไทยไม่ค่อยมากนักนะครับ
มาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้สถานการณ์ฝนจะเป็นอย่างไรจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
เป็นการจำลองสถานการณ์ฝนจุดสีเหลืองๆคือฝนตกหนักนะครับจะสังเกตว่ามีตรงนี้หนึ่งจุดมีแนวภูเขากั้นไว้อยู่นะครับจึง

หนักผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนบนนี่คือวันที่สองวันที่สามต่อเนื่องนะครับแล้วก็วันที่สี่นะครับก็จะไปเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเป็นพิเศษใครที่อยู่จุดดังกล่าวต้องระวังเลยนะครับเพราะว่าอาจจะมีการสะสมตัวของน้ำบนภูเขาจนอาจจะทำให้เกิดเรื่องของน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่เกิดขึ้นใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการในช่วงต้นเดือนหน้าด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดี